อันนี้เพื่อนบ้านเขาก็รู้สึก แปลกใจอยู่ในใจเหมือนกันว่าจะใช่หรือเปล่า
จะใช่เรื่องของวิญญาณมาบอกหรือเปล่าว่าเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะครับ
ตำรวจสพนขามที่จังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็ไปตรวจสอบเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ คือที่บ้านเนี่ยล็อกกุญแจต้องงัดเข้าไปนะ
เข้าไปในบ้านก็พบศพนางพิษสมัยจันทจวงอายุสี่สิบเก้าเสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องน้ำชั้นล่าง
สภาพศพไม่มีบาดแผลอะไรนะครับที่บ้านก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้งัดแงะอะไร
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วก่อนที่จะมีผู้มาพบศพประมาณแปดถึงสิบชั่วโมง
ที่บ้านเนี่ยโดยเฉพาะใกล้กับศพเนี่ยนะก็มีพวกยารักษาโรคความดัน
ยาแก้โรคปวดตามข้ออะไรพวกนี้นะครับแต่ทีนี้เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาบอกอย่างนี้คุณเขียนมาสอน เขาเลิกงานเมื่อช่วงเช้า
เขาก็เห็นผู้ตายเนี่ยยืนกวาดบ้านอยู่ ก็ไม่เอกใจอะไร
เขาก็กลับเข้าที่พักตามปกติสักพักหนึ่งมีญาติของผู้ตายโทรมาหา
เพื่อนบ้านเขาจะให้เบอร์กันไว้เวลาบ้านไหนมีคนอยู่คนเดียว
แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยสูงอายุพวกเนี้ยญาติของผู้ตายเนี่ยโทรมาหาเขา
บอกว่าให้ช่วยไปดูที่บ้านให้หน่อยติดต่อไม่ได้
พอไปถึงอ้าวพบว่านอนเสียชีวิตอยู่แล้ว
ซึ่งเขาก็เลยเชื่อว่าที่เขาเห็นมายืนกวาดบ้านอยู่ที่หน้าบ้าน

เพราะว่าพอแจ้งเจ้าหน้าที่มาบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วแบบโอ้โหสักแปดถึงสิบชั่วโมง
ถ้าเทียบเวลาที่เขาเห็นตอนที่มากวาดบ้านอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย
เขาบอกมัน ไม่แต่มันก็พูดยากนะ ลองฟังดูนะฮะ ให้ช่วยหรือเปล่า อาจจะ ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็เหนื่อยเหมือนกันเลิกงานมาทำงานนะผมก็ มาจอดรถผมก็ไปอาบน้ำทุกครั้งจะเห็นแกทำความสะอาดอยู่นี่นะเขาก็ทำอยู่หน้าทางรถแก
ก็อาจจะมากวาดบ้านจริงก็ได้ใช่ไหม
หรือว่าช่วงเวลาการเสียชีวิตมันอาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ใช่ถ้ามากวาดบ้าน
เดินกลับเข้าไปในบ้านก็อาจจะเสียชีวิตได้ใช่ไหมเป็นว่าก็เสียชีวิตแล้วก็แล้วกัน ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีคนหมดสตินะปลุกไม่ขึ้นปลุกไม่ตื่น
ก็เลยมาตรวจสอบที่บ้านนะครับพอมาถึงก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
คาดว่าสาเหตุก็มาจากโรคประจำตัวกำเริบพวกความดันหรือว่าอาจจะหัวใจวายเฉียบพลัน
ผู้ตายอยู่บ้านเพียงลำพังด้วยนะครับก็เลยช่วยไม่ทันแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ทางญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะฮะ อ่า